คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าที่มีคุณแม่คนหนึ่งเธอก็ท้องแก่แล้วนะฮะ
คลอดลูกที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรนะครับ
แล้วหลังจากนั้นลูกเธอก็เสียชีวิตนะเสียใจไปแล้วหนึ่งครั้ง
พอจะไปรับศพลูกมาปรากฏว่าศพของลูกนั้นถูกสลับให้กับคนอื่นไป
แล้วก็ไปเผาเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นข่าวไปแล้วล่ะคุณผู้ชมได้ทราบไปแล้ว
เธอก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่คือการตั้งใจทำลายหลักฐานหรือเปล่า
พอไปคลอดปุ๊บเอ๊ะทำไมพยาบาลไม่ให้เธอเบ่ง
สักพักหนึ่งคุณหมอแจ้งว่าลูกเธอไม่หายใจลูกเธอเสียชีวิต
แต่ก็ตรวจทุกอย่างมันปกติดีทำไมลูกเสียชีวิตล่ะ
ทีนี้พอจะไปรับศพลูกไปประกอบพิธี
อ้าวดันจ่ายศพให้กับคนอื่นไปเอาลูกเธอไปเผาเรียบร้อยแล้ว
ตอนแรกก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นกระบวนการทำลายหลักฐานหรือเปล่า
เพราะว่าน่าจะมีคนที่มีส่วนผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คุณแม่คนนี้ชื่อว่านางสาวกฤษณาขวัญศรีนะฮะก็ไม่พอใจมากเลย
เรียกร้องไปยังโรงพยาบาลเมื่อวานตอนบ่ายสองโมงครึ่ง
ภูมิในการโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรแพทย์หญิงนัทธพรประกอบ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยเพราะว่าแน่นอนกระแสแรงมากสังคมสงสัยเหลือเกิน
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเอาเหตุการณ์ที่มีการจำหน่ายศพทารกผิดก่อน
ทางโรงพยาบาลยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากบุคลากรของโรงพยาบาล
ไม่รอบครอบในการตรวจสอบศพก่อนส่งมอบให้กับญาติไป
ทำให้เกิดความเสียหายแล้วเป็นกระแสที่รุนแรงมาก
ว่าโรงพยาบาลใช้กระบวนการนี้ทำลายหลักฐานหรือเปล่า
เพื่อปิดบังสาเหตุการตายของทารกเนื่องจากว่ามีกรณีพิพาทอยู่กับครอบครัวของนางสาวกฤษณาที่คลอดลูกแล้วเสียชีวิตนะครับ

ทีนี้ทางด้านของภูมิในการของโรงพยาบาลก็ย้ำว่า
ทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ต้องการกระทำแบบนี้นะตามที่มีข้อสงสัย
และเพื่อเป็นการคลายข้อสงสัยนั้นทางโรงพยาบาลจัดตั้งคณะกรรมการมาสอบข้อเท็จจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
สำหรับการจำหน่ายศพผิดตัวและคาดว่าจะรู้ผลรวมทั้งบทลงโทษภายในเจ็ดวัน
โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรเองก็ต้องขอโทษกับเหตุการณ์ส่งศพทารกผิดในครั้งนี้
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะกับครอบครัวคุณกฤษณาขวัญศรี
โรงพยาบาลน้อมรับข้อผิดพลาด และขอรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โรงพยาบาลได้ตรวจสอบศพก่อนส่งมอบ พบว่ามีการส่งมอบศพผิดคน
ตั้งแต่ครั้งแรกคือในวันที่ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะเพราะศพที่ยังอยู่ในห้องรักษาศพขณะนั้นเป็นศพของ บุตรคุณขอ
ส่วนศพของบุตรคุณกฤษณาได้ส่งมอบให้สามีคุณขอนำไปฌาปน
กิจ ทีมผู้บริหารขอแสดงความจริงใจ ในการขอโทษในครั้งนี้ค่ะ
คุณหมอก็เป็นการแถลงข่าวขอโทษกันไปทีนี้
ก็ต้องรอให้ผลการผ่าพิสูจน์ของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เสร็จสิ้นซะก่อนนะฮะ
ในส่วนของการเจรจาชดใช้เยียวยาให้กับครอบครัวของนางสาวกฤษณานั้นเนี่ย
ทางโรงพยาบาลก็อยู่ระหว่างการติดต่อไปซึ่งยังไม่ได้รับคำตอบว่าจะมาพูด
คุยหรือว่าตกลงกันเมื่อไหร่นะเหตุผลเพราะอะไรล่ะแน่นอนพ่อแม่เขาเสียใจอยู่เนี่ยข้าวของเต็มหมดแล้วอะเป้เอ้ยผ้าอ้อมเอ้ยชุดเด็กเอ้ยเนาะน่าจะคลอดอยู่แล้วก่อนคลอดก็ตรวจสอบว่าลูกมีชีพจรทุกอย่างปกติดีอะ
ก็ยังทำใจไม่ได้นักข่าวเราก็พยายามติดต่อไปหาคุณพ่อคุณแม่ของน้องไตเติล
ปรากฏว่า บอกว่ายังไม่ขอพูดนะเพราะว่ายังทำใจไม่ได้มันยังเศร้าอยู่
เดี๋ยวขอทำใจได้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเคลียร์กับทางโรงพยาบาลใหม่นะครับ